เรื่องราวสุดช็อกค่ะเหตุเกิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ

นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกค่ะคุณตรีชัยนรงค์

ณะที่ร้องเพลงอยู่นั้นดันมีมือปริศนาป๊อบเข้าให้ที่เป้า

ตีเล่าให้ฟังคุณผู้ชมเรียกว่ามันจุกจุกจุกจุกจุกจุก

คือเหตุเกิดนะคะที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดอุดรนี่แหละค่ะ

คืออินจริงจังมากนะคะว่าวันนั้นเนี่ย
คือไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะด้วยความที่เวทีค่อนข้างเตี้ยนะคะ

อารมณ์ว่าระหว่างที่กำลังแบบเต้นโชว์ลูกคอลูกคอแบบเนี้ย

อยู่ดีก็มีมือปริศนายื่นเข้ามาแล้วคว้ามับเข้าไปที่เป้ากางเกงค่ะ
ก่อนที่จะขยำกล่องดวงใจอย่างแรง
รอบแรกไม่พอเจอไปอีกสองรอบคุณผู้ชม
งานนี้ตรีบอกเลยนะคะจุกไปทั้งใจน้ำตาแทบไหลนะคะ

ลายอีหลีไปฟังเสียงแน่ด้วยค่ะ

กำแบบบ๊อบป้อยไหมบ๊อบป้อยไหม ความเสียหายเป็นไงบ้างคะความ

จุก เจ้าของคำพูดเว้ย

แต่ก็แค่อยากบอกว่าเออกระทะนุถนอมกัน

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ต้องให้เกียรติกับเป้าของนักร้องด้วย ใช่

ยังไปเฮ็ดกันได้เพิ่นฝากบอกนะคะ

อย่ากำเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ากำเลยไม่ได้

เขาบอกว่าถึงมันเป็นการให้เกียรติกัน